เขาไปเช่าห้องห้องพักอยู่ที่ปฐุมวันดีคืนดีก็ปลาข้าวของออกจากห้อง
ทีนี้เพื่อนร่วมหอพักเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจตำรวจลงพื้นที่มาตรวจค้น
ปรากฏว่าสิ่งที่เจอไม่ใช่ชายคลั่งอย่างเดียวนะคะ
อย่างอื่นอีกเพียบเลยค่ะหลายตัวเลยไปดูกันค่ะ

คือฤทธิ์เยอะมากค่ะสุดท้ายก็ต้องเข้าชาร์จตัวแบบนี้ค่ะ
ระหว่างนั้นตำรวจก็เข้าไปตรวจในห้องด้วยนะคะ
พังงะเลยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวจะได้เห็นนะ

จราเข้คุณจราเข้เป็นเป็นอะเนี่ย

ไว้ในห้องแล้วคือห้องพักเขาเนี่ยมันอยู่ชั้นแปดนะ

แล้วจอราเข้มันไม่ต้องลงน้ำลงท่าเลยเหรอ?
นั่นดิพอถามเจ้าตัวเจ้าตัวบอกมันคือกบ
อ๋อเหรอ ใช่ มันคือกบ

เร็ว เอาเป่ายางสีแดงด้วยจะไปจระเข้ไหน เสียง ไปเราเราเข้าไปก่อนไปเอาแค่นี้ไป ขาอ่อนเขา
คุณแอมมารับด้วยโทรหาคุณแอมฟังสิริมารับกลับ อ่านี่กระเป๋าเราของ
อืมกระเป๋าใบนี้ไม่มีอะไรจะเอาไปทำไม จะเอาใบไหนแล้วมึงก็พูดดีๆเลย อ่าก็กระเป๋าสีเขียว

หอพักย่านบางภูนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

บอกว่าที่เกิดเหตุซึ่งเป็นหอพักสูงเก้าชั้น

ผู้ชายคนนี้เอะอะโวยวายอยู่ในห้องพัก
ตะโกนจะเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทไม่รู้ขอใคร
บอกว่าจะเอาหนึ่งหมื่นบาทใครก็ได้เอามาให้ก็ได้

แล้วก็โวยวายปลาของออกมาจากห้องปลาลงไปข้างล่างเลย
ทีนี้คนที่อยู่อาศัยเขาเลยบอกว่ากลัว

เพราะคนนี้คลุ้มคลั่งอยู่ในห้องก็เลยแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เลยมาที่เกิดเหตุพร้อม กู้ภัยแล้วก็เจรจาไก่เกลี่ยแบบเมื่อกี้ ค่ะ
นี่ไงถึงบอกว่าไม่มีอะไรทำร้ายเธอนอกจากตัวเธอ
ทำตัวของเธอเองนะคะเพราะอะไร
เพราะพออารวาสแบบนี้คุณ
กลายเป็นว่าโป๊แตกไอ้จราเข้ที่เลี้ยงไว้เนี่ย
ผิดกฎหมายนะคะเพราะคุณไม่ได้ไปขอขึ้นทะเบียนกับประมงจังหวัด
จะเลี้ยงจราเข้เนี่ยต้องขอขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าจราเข้ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
นอกจากจราเข้แปดตัวแล้วเนี่ยคุณความยาวสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ยังมีแม่นแคละด้วยแม่นแคละใช่ไหม
แต่ว่าแม่นไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมแม่นไม่ผิดกฎหมายนะ
ใช่ฮะแต่ในห้องมีอะไรแปลกไปหมดเลยนะคุณนะ

ใช่เป็นคำด้วยนะเช่นคำว่า
ซ้ำเติมหนีไปทำไมเรารักเราถึงซาตา

เขียนว่าซาตานหรือเปล่า ซาตาน เออซาตาน
ยังพบวัตถุคล้ายบ้องกัญชา

แล้วก็ที่พื้นพบเสื้อผ้ากระจายเต็มไปหมด
และเป็นร่องรอยเหมือนถูกเผาเหมือนเขาจะเผาห้องด้วยซ้ำ
อะไรอย่างนี้นะฮะ ครับถ้าไม่มีคนแจ้งแล้วเขาไม่แสดงอารวาสเองเนี่ย อันตรายนะคะ
โอ้โหก็ไม่มีใครรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องของเขาบ้าง

กบ กบขอโทษขอโทษขอโทษ

หลัก ฐานมัน ทนโทษ แบบนี้ เออ เนี่ย สุดท้ายค่ะตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไปที่โรงพักนะคะเออเจ้าของเขาบอกกบเออเอา เขาสิครับ
เดี๋ยวรอให้สงบสติอารมณ์ก่อนแล้วต้องมีการสอบปากคำ